พออ่านข่าวแบบนี้ใจมันสั่นยังไงไม่รู้คุณสืบสกุล
คือคุณยายที่โคราชเนี่ยนะคะ

แล้วปรากฏว่าบ้านไฟไหม้
ทีนี้ไฟไหม้ก็เสียหายทั้งหมดเลยสิคะ
มีแค่ชุดที่ใส่อยู่เนี่ยติดตัว
ที่เหลือดูสิคุณผู้ชมไปหมดเลยค่ะ
นี่เป็นสภาพบ้านของคุณยายหนูแสงสุขจันทร์นะคะ

ตอนนี้มันไม่เหลือความเป็นบ้านแล้วไง
เพราะว่าถูกไฟไหม้จนวอดไปทั้งหลัง
ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนี่ก็เสียหายทั้งหมด
หนังสือเรียนของเด็กนี่ก็ไม่เหลือนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
บ้านนี้เป็นบ้านไม้แล้วก็เป็นสังกษีชั้นเดียวยกพื้นสูง
อยู่ที่บ้านหนองม่วงช่างพิมพ์ที่อำเภอบ้านเหลื่อม

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตัวคุณยายหนูแสงเนี่ยนะคะ
ออกไปรับจ้างทำไร่มันสำปะหลัง

เนี่ยไม่มีคนอยู่บ้าน
เพราะว่าทุกคนออกไปจากบ้านหมดเลย

ไม่มีใครได้รับอันตรายแต่ข้าวของก็ไปหมดเลยเหมือนกัน
พอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ครอบครัวของคุณยายหนูแสง

ตัวคุณยายก็มีโรคประจำตัวต้องออกไปทำงานรับจ้าง
หารายได้มาเลี้ยงดูหลานอีกห้าชีวิต
แล้วก็ถามว่ายายจ๋าแล้วตาไปไหน

บอกว่าสามีเสียชีวิตไปแล้ว
ลูกก็พากันไปทำงานที่อื่นจนหมด
ลูกบางคนเนี่ยก็แยกทางกัน
มีครอบครัวแล้วแยกทางกันก็เอาหลานมาปล่อยให้กับคุณยายเลี้ยงดู

ยายบอกว่ายายไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลย
ต้องไปขออาศัยบ้านญาติอยู่
แล้วก็บ้านญาติเนี่ยก็คับแคบก็ต้องนอนในยุ้งฉางนอนในรถบ้าง
พอให้มีที่กำบังหลบแดดหลบฝนนะคุณผู้ชม
ยายบอกว่ายายก็คงต้องใช้ชีวิตแบบนี้แหละ

แต่ตอนนี้ยายก็ไม่รู้เลยว่าจะหาตังค์ที่ไหนมาสร้างบ้าน
ลำพังนะหนูแค่หาตังค์มาจะกินข้าว
แล้วก็หลานอีกห้าชีวิตนี่ยังไม่รู้เลยจะหามาจากไหน
ดังนั้นใครที่ดูอยู่ถึงตรงนี้แล้ว
เรามีเราแบ่งปันช่วยเหลือสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณยายแล้วก็เด็กๆได้นะคะ
นี่ขึ้นเลขที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ให้อยู่หน้าจอนะคะ
เป็นชื่อบัญชีของนางอุไรวันเจนการวงเล็บสุขจันทร์นะคะ
สาขาตลาดเซฟวัน เลขบัญชีนะคะ
คุณผู้ชมแคปหน้าจอได้เลยแล้วก็นี่คือคุณยายกับเด็กนะคะ
ซึ่งเป็นหลานอีกห้าคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ครับ